ข่าวนี้เรื่องใหญ่จริงเพราะว่ามันอุกอาจมากนะคะ
กลางเมืองเชียงใหม่และกลางวันแสกด้วยค่ะ

คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบหกปี
เขาขึ้นไปที่คอนโดหมายใจว่าจะไปชิงทรัพย์
แล้วถ้าเจอเหยื่อเป็นผู้หญิงกะว่าจะข่มขืน
แต่เผอิญว่าเขาไปเจอผู้ชายในคอนโดสองคนด้วยกัน
แทงเหยื่อไม่ยั้งจนเหยื่อนั้นต้องแกล้งตายถึงรอดมาได้ค่ะ
โอ้โห
ขณะที่คนร้ายแทงเหยื่อรายแรกนะคะคุณผู้ชม
ทางห้องโถงทางเดินค่ะน่ากลัวมาก

ช่วงเย็นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คอนโดแห่งหนึ่งกลางเมืองเชียงใหม่คนร้ายเนี่ยจับตัวได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายนัฐกฤษสถาปนันอายุยี่สิบหกปีค่ะลักษณะของคนร้ายคือไว้ผมยาว
รวบเอาไว้ด้านหลังไปเจอกับเหยื่อรายแรกนะคะ
ก็คือนายเมธาพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
คือเขาก็เป็นลูกบ้านในคอนโดนี่แหละ

เดินอยู่ที่ห้องโถงทางเดินชั้นสองของคอนโดค่ะ

ก็เลยถามว่าเข้ามาได้ยังไงแล้วก็มาหาใครหรือเปล่า
ระหว่างที่นายเมธาพันธ์นี้นะคะลูกบ้านเนี่ยเดินหันหลัง
คนร้ายนี่นะคะก็เลยชักมีดออกจากกระเป๋ากางเกง
เดินตามหลังแล้วล็อกคอแล้วก็จ้วงแทงคนนี้หลายสิบครั้งอย่างทารุณค่ะ
เหยื่อคนแรกโดนไปหนักมากนะคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันที่เหยื่อคนแรกค่ะพยายามต่อสู้
จะดิ้นหลบหนีหาทางหนีเอาชีวิตรอดค่ะนะฮะ
นายนัดดันัยเพชรแสนงามอายุ ยี่สิบ ปีเป็นนักศึกษาค่ะ
นักศึกษาคนนี้เป็นเหยื่อรายที่สองเขาก็เป็นลูกบ้านคอนโดเหมือนกัน
ได้ยินเสียงผิดปกติค่ะเปิดห้องพักออกมาดูค่ะ
ก็เลยทำให้คนร้ายบุกเข้าไปในห้องของนักศึกษาคนนี้นะคะ
แล้วก็แทงนายนัดดันัยเหยื่อรายที่สองเขาบอกว่าโอ้โหแทงแบบบ้าคลั่งเลยค่ะ
จนนายนัดดันัยเนี่ยเหยื่อรายที่สองต้องแกล้งตายเพราะว่าอะไร
แทงเข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ
แทงช่วงคอแล้วก็ช่วงโหนกแก้มของนักศึกษาคนนี้ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะคนร้ายวิ่งหนีออกมาจากห้องพอ
ว่าเหยื่อตายแล้วก็เลยวิ่งตรงมายังประตูทางออกแล้วก็หนีไปค่ะหลังเกิดเหตุนะคะคนร้ายนายณัฐกฤตนี่นะคะขี่รถจักรยานยนต์ ฮอนด้า สกูปปี้สีแดงหลบหนีไปตามเส้นทางสายแม่ริมค่ะเวลาไม่นานโอ้โหตำรวจเก่งมากๆเจ้าหน้าที่ต้องขอบคุณจริงๆ
ติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ของกลางก็คือมีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่
ท่านก็มาสอบปากคำคนร้ายด้วยตัวเองเลยบอกว่าคนร้ายนี่นะ
มันอ้างว่ารถมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด
ไม่มีเงินเติมน้ำมันใจจริงเนี่ยไม่ได้อยากจะทำร้ายใคร
กะเข้ามาชิงทรัพย์เฉยวิธีการของเขาคุณผู้ชมฟังดี
เขาทำไงรู้ไหมไล่เคาะประตูทุกห้องเลย
แล้วคือเขาสารภาพเองนะบอกว่าถ้าห้องไหนเปิดมาเป็นผู้หญิง
กะว่าจะข่มขืนด้วยโอ้โห แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็จะใช้มีดขู่ชิงทรัพย์
แต่ว่ายังไม่ทันได้ไปชิงทรัพย์ใครเจอเหยื่อคนแรกเขาบอกว่าเขาห้ามใจไม่ไหว
ก็ไปแทงกับเหยื่อคนแรกเลยแล้วก็แทงเหยื่อคนที่สองที่เปิดประตูออกมา
เพราะว่าอะไรอุ๊ยเห็นแล้วไงเป็นพยานไม่ได้แล้วต้องทำร้ายพยาน
แทงเข้าไปรัวเลยหลังจากนั้นค่ะทีมข่าวสอบถามนายธนกฤษ
คนร้ายนี่นะระหว่างกำลังถูกนำตัวไปฝากขังค่ะซึ่งคนร้ายก็ยอมรับว่าเขาก่อเหตุจริง
แล้วก็อยากจะขอโทษผู้เสียหายเนี่ยคนร้ายเสื้อขาวคนนี้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังคำสารภาพของผู้ก่อเหตุกันหน่อยค่ะ เข้าไปเข้าไปอาศัย มาขามเซาซีอะครับ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วผมก็โจนตัวครับ ครับ อยากจะขอโทษอยู่ครับ ใช้มีดแทงเลย อยากจะขอโทษเขาไหมครับ รับสารภาพนะครับ ครับรับสารภาพ คนนั้นกลัวครับกลัวว่า
เขาจะเห็นเหตุการณ์ครับ ก็เลย เก็บเก็บที่เป็น เห็น เห็นเหตุการณ์หมดเลยครับ

แล้วมีดมีดพกติดตัวตลอดหรือว่าไงครับ

เนี่ยคุณผู้ชมคำสารภาพเขาบอกว่าอะไรคนแรกถามเซ้าซี้มาก
เพราะคนแรกถามใช่ไหมมาหาใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
พอคนที่สองเหยื่อรายที่สองคือเห็นเหตุการณ์
ก็เลยกะว่าจะเก็บเนี่ยดูฟังฟังเขาพูดนี่คือเหมือนกะเอาตายเลยนะ

ทำลงไปเพราะว่าเกิดความเครียด
หน้านี้ช่วยพ่อทำงานพ่อเป็นสถาปนิกนะ

แต่ต่อมาพ่อไม่ให้ไปทำงานด้วย
พอไม่มีงานเขาก็ไม่มีเงินก็เลยเข้าไปก่อเหตุนะคะ
แล้วก็อ้างด้วยว่าหงายการ์ดมาแล้ว
เขาเนี่ยรักษาอาการทางประสาทอยู่ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วนะฮะ
หลังจากสอบปากคำตั้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะ

ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บตอนนี้เขาบอกว่าดีขึ้นหนึ่งราย
ส่วนอีกหนึ่งรายยังสาหัสอยู่นะฮะ
โดยเฉพาะเหยื่อรายที่สองที่เป็นนักศึกษาที่ต้องแกล้งตาย

เย็บกว่าสี่สิบเข็มแล้วก็มีแผลถูกแทงหลายที่ด้วยกันนะฮะ
อย่างที่แก้มก็แน่นอนว่าอาการหนักเหมือนกัน
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคุณพ่อของเหยื่อนี่นะเหยื่อรายที่สอง
คุณพ่อของน้องนักศึกษาบอกว่าไม่ยอมจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ
แล้วนอกเหนือจากคุณพ่อเนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคือน้องเนี่ยเขาก็ไหวพลิบดี
แม้ว่าตัวเองจะบาดเจ็บสาหัสณเวลานั้นแต่แกล้งตายถูกไหม
คือแกล้งตายถ้าไม่ทำดิฉันเชื่อว่าน้องอาจจะเสียชีวิตจริง
ประเด็นคือมีสติมากโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
โทรไปหาเพื่อนโทรไปหาคุณแม่
แล้วคือเหมือนกับคุณแม่ทางปลายสายแม่เนี่ยเล่าแล้วร้องไห้ทั้งน้ำตา
แล้วบอกว่าตอนที่เห็นลูกตกใจมากระหว่างที่คุยกับลูก
แล้วลูกบอกว่าแม่ผมไม่อยากตายเลือดเนี่ยพุ่งออกจากคอ
คุณนึกภาพดิแล้วสุดท้ายแม้ว่าจะรอดแต่เจ็บสาหัสนะคะงานนี้
แล้วดูตัวผู้ก่อเหตุเหมือนแบบไม่สะทกสถาน
คำถามคือเข้ามาในหอตรงนี้ได้ยังไงที่คอนโด นี้ใช่ไหมคอนโด
เขาบอกว่ามีจังหวะที่คนสแกนบัตรเสร็จแล้วใช้จังหวะแค่แวบเดียว
ตอนประตูเปิดแล้วเข้ามาเลย ประตูยังไม่ปิดสนิทใช่ไหม
ผลักตามเข้ามา แต่เราเคยเห็นแบบนี้บ่อยนะ
แต่อาจจะลืมบัตรบ้างลืมอะไรบ้างเขาก็จะเข้ามาตามตามเรา
แบบนี้น่ากลัวมากแต่ทางคอนโดบอกแบบนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวจะต้องมีการเรื่องของความปลอดภัยจ้างรปภให้อยู่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมง